ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันที่บริเวณหน้าร้านนวดแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านภาษีเจริญนะฮะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
คนที่ยิงเนี่ยคือเสียโป้แต่ล่าสุดเสียโป้พาน้องชายชื่อว่าเสียบุ๊ก
ไปพบกับตำรวจสนภาษีเจริญเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายยิง
แต่เขาเป็นฝ่ายที่ถูกยิงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเอาพระมาขายให้เขา
แต่ฝั่งเขาปฏิเสธก็เลยไม่เข้าใจกันมีปัญหาปากเสียงกัน
นัดไปเคลียร์กันสุดท้ายมีเรื่องยิงกัน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บไปถึงสองคนด้วยกัน
ไล่เลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มของคืนยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ทีมข่าวเราไปถามผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าเขาเนี่ยโดนฝ่ายเสียโป้ยิงนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวนัทถาคร่องบัญชีอายุยี่สิบหกปี
หรือว่าจี้พรานกเป็นคนที่ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายจำเรียงนะฮะหรือว่าในโบ๊ะอายุยี่สิบปี
เขาบอกว่าถูกกระสุนยิงเข้าที่ปากทะลุคอหนึ่งนัด
คนเจ็บอีกคนคือนายนัทธพงศ์คร่องบัญชีหรือว่าโจมอายุ๒๕
ถูกยิงที่สะโพกหนึ่งนัดอาการสาหัสทั้งคู่
สาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากในตั้งอิทธิพลเป็นแฟนหนุ่มของเธอ
มีปัญหาบาดหมางกันกับเสียบุ๊กเสียบุ๊กเนี่ยเป็นน้องชายของเสียโป้
เรารู้จักกันดีว่าเสียโป้คือใครแล้วก็มีการท้าทายชกต่อยกันนะฮะ
ในตั้งเนี่ยบอกว่าต้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาจากตัวเขา
ตั้งเนี่ยเป็นคู่อริกับเสียบุ๊กซึ่งเป็นน้องชายของเสียโป้
มีปากเสียงกันทะเลาะกันบาดหมางกันมานาน
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยเสียบุ๊กนัดท้าทายกันไป ตัวต่อตัวไปต่อยกันไหมล่ะ
นัดกันที่หน้าร้านนวดเนี่ยแหละฮะตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะเดินทางไป
เพราะร้านนี้นะฮะร้านที่เสียบุ๊กนัดเนี่ยเป็นร้านที่เป็นเจ้าถิ่นของเสียโป้
พี่ชายของเสียบุ๊กก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดไปแล้วจะโดนลุมไหม
จะปลอดภัยไหมแต่เสียบุ๊กยืนยันมาตัวตัวจะไม่มีการลุมมาที่หน้าร้านนวดนี่แหละ
ไม่มีอะไรบานปลายแล้วก็จะให้เสียโป้เป็นกรรมการตัดสินให้ว่า
ใครแพ้ใครชนะนะเออว่าอย่างนั้นพอถึงเวลาไปถึงโอ้โหเขาบอกว่าเขาเห็นกลุ่มเสียบุ๊กมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนนี่
ภาพนี้ยืนรออยู่เต็มไปหมดหน้าร้านนวดตอนนั้นเขาเริ่มกังวลใจแล้ว ครับ
จะปลอดภัยไหมจะโดนรุมไหมหรือยังไงนะฮะแต่ทางเสียโป้ยืนอยู่ในร้านนวด
ตามภาพที่เห็นชะโงกหน้ามาเปิดกระจกออกมาบานเลือดออกมา
แล้วกวักมือเรียกให้เขาเดินเข้าไปด้านใน
พอเดินเข้าไปไม่มีการพูดจาอะไรกัน

ก็เป็นทางเสียโป้เนี่ยอันนี้ฝ่ายผู้หญิงอ้างนะฮะ
ทางเสียโป้เนี่ยเปิดฉากกระหน่ำยิงมาที่กลุ่มของเขาก่อน
จนทำให้ในโบ๊คกับในโจมเนี่ยถูกยิงเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัส

หมั่นไส้กันอะไรอย่างนี้ครับเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ

เห็นระยะที่คุณโบ้ปรากฏตัวไหม
เห็นครับเห็นพี่โป้อยู่ปรากฏตัวอยู่ครับ

ก็อยู่ตรงมีรูปอยู่ครับอยู่ตรงอยู่ตรงมุมหัวข้างบน
แต่พี่โป้เขาเป็นคนบอกให้ผมไปหา

เราเห็นชัดเจนเลย ใช่ไหมคะ ยิงเข้ามากี่นัดจ๊ะโอ้ย

ก่อนที่จะยิงพี่โป้พูดอะไรไหมจ๊ะ

เขาชนชื่อคนชื่อเสื้อแดง

ใครถ่ายรูป กูยิง ใครถ่ายรูปนะ กูยิงนะใครถือกล้องกูยิงนะ

โป้ให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์

โดยขณะเกิดเหตุนะครับมีคนทั้งสองฝ่าย
รวมแล้วกว่าสองร้อยคนนะครับจากภาพนิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ที่เห็นเขาชะโงกหน้าออกมาทางหน้าต่าง
เพื่อดูน้องชายที่จะชกต่อยกับคู่กรณี
ก็ถูกยิงเข้าใส่ด้วยปืนลูกซองเบอร์สิบสอง
จนต้องมุดกลับเข้าไปแล้วก็วิ่งหนี
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นอีกกว่าหกสิบนัด
โอ้โหยิงกันขนาดไหนน่ะโดยย้ำว่าคืนเกิดเหตุนะครับ
ไม่ได้พกปืนแล้วก็ไม่ได้ยิงปืนเลย
และหลังเกิดเหตุตัวเขากับน้องชาย
ก็ไปที่สนภาษีเจริญด้วยตัวเอง
คือจะไปให้ปากคำเอาไว้กับตำรวจ
แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยตรวจคราบเขม่าวดินปืนด้วยนะครับ
แล้วก็ตรวจหาวิถีกระสุนในที่เกิดเหตุด้วย

ยังมีบุคคลที่อ้างว่าเป็นพี่ชายพี่สาวของคนเจ็บ
โทรมาหาแล้วเรียกเงินสิบล้านบาทครับ
ต่อรองบอกว่าไม่อย่างนั้นนะ
จะให้คนเจ็บชี้ว่าเสียโป้นี่แหละยิงใส่นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

โดยขณะนี้อยู่ที่บ้านที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่ได้หนีไปชายแดนหรือว่าต่างประเทศแต่อย่างใด
ด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ
ร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุแบ่งเป็นแบบนี้
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสิบสี่ปลอกครับปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดสี่ปลอก
และกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงเป็นกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัด
แล้วเปิดเผยบอกว่าท่านสั่งการแล้วให้เจ้าหน้าที่ตรวจกล้องวงจรปิด
แล้วก็รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมส่วนผู้บาดเจ็บ ทั้งสองรายนะครับ
ตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำเพราะอยู่ระหว่างการรักษา
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและหากใครทำผิดต้องถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน
ส่วนกระแสข่าวที่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยอ้างว่ากล้องวงจรปิดของร้านนวดถูกทำลายไปแล้ว
นะครับตำรวจยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยเข้าไปเก็บเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัว
และกล้องวงจรปิดอีกสิบหกตัวเอาไปตรวจสอบแล้วล่ะครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับตอนตีสามที่ผ่านมานะครับ
ต้องบอกว่ามีความคืบหน้าเข้ามาเนื่องจากว่าทางด้านของพันตำรวจโท สันทนะประยุณรัฐ
ก็พาเสียโป้กับเสียบุ๊กนะฮะ
เพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาบอกว่าตอนนี้เขาถูกสังคมกล่าวหา
ว่าเขาเป็นคนยิงไปแล้วเสียโป้เนี่ยเขาบอกวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเข้าไปใช้บริการซาวน่าในร้านนั่นแหละกับพักพวกสามคน
ตอนนั้นเสียบุ๊กน้องชายเนี่ยมีเรื่องกันกับในตั้งในตัวมาก่อนอยู่แล้ว
แล้วนัดไปเจอกันที่ร้านเหล้าซึ่งห่างจากซาวน่าที่เขาใช้บริการไม่กี่กิโล
ต่อมาเนี่ยน้องชายเขาเข้าใจว่าเจรจากับคู่กรณีไม่ได้
ก็เลยพาเพื่อนล่าถอยมาที่ซาวน่าที่เขาอยู่
แล้วเขาก็ยืนอยู่ที่บริเวณบนร้านนั้นพอดีตามภาพที่ปรากฏนะฮะ
ขณะที่ฝั่งของกลุ่มคู่กรณียกพวกติดตามมาสองร้อยกว่าคน
ตนเห็นว่าโอ้โหมากันเยอะแล้วก็มีการชักปืนเล็งมาที่ตัวเขาด้วย
ก็เลยรีบหลบแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นต่อเนื่องกันหกสิบกว่านัดนะฮะ
โป้ยืนยันว่าตัวเองหลบแล้ววิ่งหนีตายเข้าไปออกจากจุดที่ยืนอยู่ตั้งแต่นัดแรกแล้ว
แล้วตัวเขาเองไม่มีอาวุธติดตามตัวแต่อย่างใด
หลังเกิดเหตุก็พาน้องชายไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งของวันที่เกิดเหตุ
โป้แจ้งความแล้วนะฮะตำรวจก็รวบรวมหลักฐานโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด
อยากจะให้ตำรวจช่วยดูด้วยว่าเขาเนี่ยมีพวกน้อยกว่า
ฝั่งคู่กรณีมากันเยอะนะฮะหนำซ้ำยังให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าตนเองเป็นคนเปิดทางยิงก่อน
แล้วก็ให้ลูกน้องเป็นคนยิงใส่คนเจ็บอะไรแบบนี้
เขาอยากถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแบบนั้นได้จริงหรือ
เพราะตนเองยืนอยู่ด้านบนส่วนตนเองก็หลบกระสุนตั้งแต่ได้ยินเสียงกระสุนนัดแรกแล้วเช่นเดียวกัน
ตอนนั้นหากถามว่าใครยิงนะบอกได้เลยว่าไม่รู้เพราะคนเยอะมาก
แต่ถ้าถามว่าใครอยู่ตรงนั้นบ้างเขาจำหลักได้ว่าว่ามีใครแล้วก็สามารถจะบอกกับตำรวจได้
ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนเปิดฉากยิงก่อนและตอนนี้ไม่ได้หลบหนีออกไปต่างประเทศ
สาเหตุที่มันเกิดขึ้นความขัดแย้งเรื่องของการเจรจาเช่าพระหรือว่าซื้อขายพระ
ที่ฝั่งเขากับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่พอใจกันก็เลยเปิดฉากแล้วก็มีการนัดเคลียร์กันแบบนี้นะครับ